คนไทยเชื้อสายมอญที่นครชุม อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี
ยังคงรักษาประเพณีการทำขนมจีนในวิถีแบบพื้นบ้าน
และปฏิบัติสืบต่อกันมา
ขนมจีนที่คนไทยเชื้อสายมอนนครชุมทำนั้น
จัดเป็นอาหารพื้นบ้านที่ใช้ภูมิปัญญาแบบดั้งเดิม
สำหรับการเลี้ยงรับรองแขกที่มาร่วมงานบุญงานบวช
ซึ่งเจ้าภาพงานจะเป็นคนจัดเตรียม
และญาติพี่น้องก็จะมารวมตัวเพื่อช่วยกันทำ
เพราะขนมจีนเป็นอาหารที่ต้องใช้เวลาในการทำหลายขั้นตอน
และที่สำคัญคือต้องใช้กำลังคนเป็นจำนวนมาก
และอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน